สีดำคันนี้มันหลุดโค้งแล้วก็ไปชนราวกั้นข้างถนน
พุ่งลงไปไปตกร่องน้ำบริเวณเรียบคลองชลประทาน

ชาวบ้านที่อยู่ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะบอกบอกว่ามีเพื่อนเนี่ยโทรมาบอก
เห็นรถคันนี้หลุดโค้งแล้วก็ไปพุ่งตกคลองข้างถนนแล้วไฟลุกไหม้

พอมาดูเจอแล้วว่าเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือ
แล้วก็เอาตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ทางตำรวจสภเมืองเชียงใหม่รวมถึงเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงเชียงใหม่

ในพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมปรากฏว่ารถเก๋งคันนี้นะ
พอมาถึงจุดตรงนี้ปั๊บมันเป็นทางโค้ง
รถคันนี้น่าจะเสียหลักหลุดโค้งแล้วก็ไปชนราวสะพาน

ซึ่งเจ้าหน้าที่นำตัวคนเจ็บไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
แล้วแล้วโค้งตรงจุดนี้มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยเหมือนกัน
ทีนี้ตำรวจก็จะให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยยกรถคันนี้ไปเก็บไว้ที่สภ.เมืองเชียงใหม่ต่อไป
รวมถึงต้องคุยด้วยแหละต้องมีการประชุมแล้วก็หารือกันแหละว่า
ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำขึ้นมาอีกนะคะ